ต้องบอกว่าเป็นที่พูดถึงมากเลยนะคะกับไอ้สิ่งที่ว่าที่ชื่อว่าพี่สาว
พี่สาวนี่คือต้นไม้ที่มีลักษณะหน้าคล้ายผู้หญิง
รวมไปถึงพี่แคนดี้ลากแก่นเขาก็มีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกัน
นะคะวันนี้นัดว่ากับคุณพลอยเอาไว้เป็นผู้ประกาศข่าวของเรา
คุณพลอยเขามีความเชื่อเรื่องนี้นะคุณผู้ชม
เออนะคะก็ไปถึงที่เลยค่ะไปหาพี่สาวโดยตรงเลย
เห็นว่าจะไปขอตัวเลขมาฝากเรา

ที่นี่เนี่ยมีพี่สาวต้นไม้อยู่
แน่นอนค่ะเห็นในมือของพลอยไหมคะนี่คือมงกุฎ
คือต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมพลอยเนี่ยไม่ได้เป็นคนงมงายนะ
แต่ว่าพลอยเชื่อหมดใจเลยค่ะ
และแน่นอนวันนี้เรามีนัดกับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับพลอย
นั่นก็คือพี่แคนดี้รากแก่น
ก่อนอื่นเลยเราต้องไปหาก่อนแล้วล่ะค่ะว่าตอนนี้พี่แคนดี้อยู่ที่ไหน

เจอแล้วค่ะตอนนี้กำลังไหว้ต้นไม้พี่สาวอยู่ไป
อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สายมูที่แท้ทรูมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วนะ

ขออนุญาตถามพี่แคนดี้ก่อนเลยว่า
เมื่อเช้านี้เห็นว่ามีการจัดถวายเพลงพระด้วยใช่ไหมคะ

ก็ทำบุญร้านด้วยนะคะเนื่องจากว่าตอนที่ช่วงช่วง ช่วงที่พี่สาวเริ่มเริ่มแสดงบารมีมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็มีโอกาสได้ ได้เชิญอาจารย์วินไทยซึ่งเป็นอาจารย์ของพวกเราทุกคนอยู่แล้ว
อาจารย์ท่านมาแล้วก็สื่อกับพี่สาวให้ว่า พี่สาวต้องการบุญเนาะแล้วก็บอกว่า
ก็เลยบอกเอกไปบอกว่า พี่สาวอยากอยากให้ ถวายเพลงทำบุญพระเก้ารูป
นี่เป็นครั้งแรกที่ถวายเพลพระเลยเหรอ
ครั้งแรกที่ทำบุญด้วยครับ ทำบุญให้ร้าน อ๋ อ

แล้วพี่แคนดี้มีความเชื่อในเรื่องของต้นไม้พี่สาวยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
สำหรับโดยส่วนตัวเป็นคนที่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็รู้จักกับน้องเอกตั้งแต่ตอนเปิดมาตั้งแต่ตอนเปิดร้านแรกแล้วก็คือประมาณสามปีกว่า
ก็คือมาแล้วก็น้องเอกก็บอกพี่แคนดี้ว่าให้มาขอให้มาขอ
เราก็ขอทุกครั้งก็ได้นะคะ
จริงเหรออันนี้ก็คือขอแล้วสมหวังกี่ครั้งคะครั้งเดียวหรือว่าอะไร
จริงถ้าขอแบบเราไม่ได้ขอพี่สาวมาหลายครั้งค่ะ
เราขอแบบเฉพาะเจาะจงมาประมาณ สองสาม ครั้งเนี่ย
แล้วได้ทุกครั้งก็คือต้องมาแก้บนทุกครั้ง
อย่างวันนี้ก็วันนั้นที่ขอก็คือขอให้ได้
เราเราเหมือนในหน้าที่การงานของเรากำลังขาด

ปรากฏว่าเราก็ได้พี่ป้อมได้เอกมาทันทีเลย

คนจะมองว่าเราเกาะกระแสพี่สาวดัง

ช่วงนี้กระแสพี่สาวมาไม่เกาะจะให้ทำไง
นะคะก็ต้องก็ต้องหวังพึ่งบารมีพี่สาวเลยนะคะ

เราอยากให้ทุกคนมาเกาะกระแสพี่สาวเหมือนเรา
เพราะคำว่ากระแสหมายถึงสิ่งที่สังคมต้องการ

ช่วงนี้พลังบารมีพี่สาวมาแรง

งั้นคนจะแห่แหนกันมาจากทั่วประเทศหรือต่างประเทศด้วย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็เลยสิ่งที่เราทำตอนนี้
นอกจากเกาะกระแสพี่สาวเรายังสร้างกระแสให้พี่สาวด้วย
และอย่างที่พลอยได้สัญญากับคุณผู้ชมไว้นะคะ

ก็เลยจะให้พี่แคนดี้นำหน่อยค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยพี่แคนดี้เห็นเลขอะไรบ้างไหม

ถ้าเราบอกเลขจะเคลื่อนนะ ถ้าเราบอกเลขจะเคลื่อนนะ

กลับไปที่สถานีไม่ได้เลยนะพี่
จริงเหรอมันก็แบบไม่ไม่ค่อยโอเคเลยนะแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะบอกอะไรมากใช่ไหมเออแล้วเมื่อกี้ ยังไงนะ โอ้ยอย่างนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนช่วงนี้อากาศร้อน ทำไมอะ เออก็แล้วแต่ว่าใครจะเห็นเพราะว่าเรา
จะบอกเลขไม่ได้เพราะว่าถ้าบอกเลขไปเนี่ยมันจะเคลื่อน ค่ะ อ๋อ เห็นชัดเจนเนาะไม่ต้องบอกก็ได้ของแบบนี้ ใช่ของอย่างนี้มันมันบอกเลขไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเลขจะเคลื่อนกันไป อ่าเอาเป็นว่าสามสาวและคุณ
ผู้ชมก็ดูด้วยตาสัมผัสด้วยใจกันเอา

กันนะคะ ส่งกลับไปที่สตูเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย อุ้ย จ้า อืม สุดยอดเลยคุณพลอยไม่เคยทำให้ ผิดหวังจริงๆนะนะคุณกลับสถานีได้แล้วนะคะ
เพราะว่าเมื่อกี้มันชัดเจนมากเลยนิดนึงนิดนึงก่อนจะย้ำเลขเมื่อกี้
คืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะระหว่างที่พี่พลอยกับพี่แคนดี้เนี่ย
เอามงกุฎไปให้พี่สาวคุณผู้ชมค่ะมันมีอาการแบบแปลกอันนี้เขาเล่ามาเหมือนกันนะ
มีอาการเหมือนตัวแบบสั่นอะไรอย่างเงี้ยเออพี่แคนดี้บอกว่าพี่แคนดี้จะอาเจียน
มันอยู่ข้างในมันบอกไม่ถูก คุณผู้ชมดูหน้าดูหน้าพี่แคนดี้เนี่ยคือเหมือนจะร้องไห้อะคุณผู้ชมดูสิ
ดูสิตอนที่พลอยกำลังแบบว่าท่องมนต์อยู่สวดมนต์อยู่ตอนนี้
แคนดี้มีคุณแม่มีพี่สาววันนิสาแล้วก็มีแฟนของพี่สาววนิสาด้วยนะคะ
อาร์ต เออนะคะมาถึงเรื่องที่สำคัญและคุณพลอยกับสถานีได้
เมื่อกี้บอกตัวเลขมาแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่เขาบอกเขาบอกแค่นี้
พี่แคนดี้ทำแบบนี้ เขาไม่ได้พูดอะไรดิเขาบอกแค่นี้เขาบอกแค่นี้
พี่อาร์ตทำแบบนี้ พี่อาร์ตแฟนของพี่สาวนิสาเขาบอกว่าไง
อย่างนี้เลยอย่างนี้ ส่วนพี่สาพี่สาเขาทำแบบนี้ค่ะ

เรียกอีกทีพร้อมกันสิ
เออเขาทำแบบนี้เขาทำแบบนี้
สามห้าสามบอกไปตรงเลย เอออะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ

แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าสีสันเนาะ

เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน